มาดูคดีของนายเปรมชัยกันหน่อยนะคะ

ทวิตกันเยอะเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ปปลงพื้นที่ค่ะ
ไปสอบปากคำหัวหน้าวิเชียน
ในคดีที่นายเปรมชัยนั้น
พยายามที่จะติดสินบนเจ้าพนักงานค่ะ
ส่วนรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ

กรณีที่ไปครอบครองงาช้างแอฟริกา

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน

เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังเกิดเรื่องกรมอุทยาน

เหลืออยู่ประมาณร้อยตัวเท่านั้น
ทางกรมก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

หนึ่งในนั้นเป็นข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยได้แจ้งข้อหาไปแล้วนะและบอก
ว่าจะสามารถดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนค่ะ
ทางด้านของกรณีงาช้างที่ตำรวจยึดได้

หรือว่าสองคู่เมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
โดยมีนางคณิตาวิทยานันต์
ภรรยาของนายเปรมชัยเป็นผู้ขึ้นทะเบียนครอบครอง

โดยเมื่อวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน

ให้ดำเนินคดีกับนางคณิตาครับ
ในความผิดฐานมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็วันนี้ตำรวจจากกองบังคับการปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
หรือปปค่ะก็ลงพื้นที่ไปสอบปากคำ
หัวหน้าวิเชียนหรือว่านายวิเชียนชินวงศ์
เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
เพื่อนำข้อเท็จจริงทั้งหมดมาประกอบสำนวนคดี
โดยพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปปปยืนยันว่า
กรณีคลิปเสียงหลักฐานการติดสินบนเจ้าหน้าที่ที่หายไปนั้น
ไม่มีผลกระทบต่อการแจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัย
เพราะว่าคดีนี้หากมีเพียงนายวิเชียนยืนยันคนเดียวก็สามารถเอาผิดได้แล้วนะ